คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นคุณพ่อชาวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
บอกว่าอยากจะให้ช่วยตามหาลูกสาวหน่อยคือลูกสาวเนี่ยสติไม่ค่อยประสมประกอบเท่าไหร่
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็คือลามโซ่เอาไว้ค่ะต้องลามโซ่ไว้ที่บ้าน
เพราะว่าไม่รู้ว่าดีคืนดีลูกจะอารวาสหรือลูกจะหนีไปไหน
แล้วปรากฏว่าโซ่มันหลุดหนีออกจากบ้านหายไปสามวันแล้ว
พ่อเป็นห่วงมากนะคะเพราะไม่รู้ว่าลูกจะดูแลตัวเองได้หรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอด่านช้างพร้อมกับอาสาสมัครกู้ภัยจากมูลนิธิต่างๆในจังหวัดสุพรรณบุรี
เขาก็ระดมกำลังกันออกค้นหาหญิงวัย สี่สิบเจ็ด ปี มีอาการป่วยทางจิต
แล้วก็หายออกจากบ้านไปตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
หลังบ้านพักในพื้นที่ตำบลวังคันในอำเภอด่านช้าง แล้วก็อาจจะหลงป่าหาทางออกไม่เจอหรือได้รับบาดเจ็บค่ะ
พ่อเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวชอบหนีออกจากบ้านเป็นประจำเลย

ล่ามเป็นบางเวลาเอาไว้ที่บ้านไม่ให้ลูกอะ
หนีออกจากบ้านไม่ให้ลูกไปรบกวนคนอื่น
จนกระทั่งเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาลูกดึงโซ่และเสาจนหลุด
แล้วหายตัวไปเลยค่ะพ่อพยายามออกตามหาแล้ว
แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยขอความช่วยเหลือเนี่ยแหละค่ะ ผมเดินเข้าเนี่ยไม่เจอ แต่ไปไม่ไกลหรอก เพราะมันมีเสาอยู่ ครับ อ่าแล้วปก
ติลุงล่ามโซ่ลูกไว้ใช่ไหมครับ เออตอนเช้าเนี่ยคือเอาไปข้าวให้กินก็ก็ต้อง
ล่ามไม่ล่ามไม่ได้ เพราะ มันหาย เราลำบาก นี่ นี่จริง ครับ ทำไมอื มพอลูกชอบหนีใช่ไหมครับ ครับ อืมแล้วเคยหายไปแบบนี้บ่อยไหมครับ โอ้โหบ่อยจัดเลย ตาม ไม่ไหวอะ อืม ครับ เอ่อเราก็เลยต้องล่ามเอาไว้ใช่ไหมครับ ล่ามไม่ล่ามไม่ได้ นอกจากว่า ถ้าตอนเช้าจะเอาข้าวมาให้กินเนี่ย อืม

สิทธิศักดิ์แย้มไพรพิรมในอำเภอด่านช้างก็บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
มีการตั้งศูนย์อำนวยการค้นหาบุคคลศูนย์หายแล้ว

แล้วก็ยุติการค้นหาชั่วคราวก่อนเพราะว่าฝนมันตกเป็นระยะค่ะ
อุปกรณ์ในการส่องสว่างก็ไม่เพียงพอด้วย
เลยกลับมาประชุมวางแผนเพื่อเตรียมจะออกค้นหาอีกครั้ง

ก็จะมีการนำโดรนแล้วก็พารามอเตอร์ขึ้นบินด้วย
รวมถึงจัดทำแผนที่ทางอากาศแบ่งพื้นที่ในการค้นหาผู้สูญหาย
เชื่ออยู่นะคะว่าเธอยังมีชีวิตอยู่
ก็จะวางแผนให้รัดกลุ่มแล้วก็รอบครอบยิ่งขึ้น
เพื่อที่จะหาตัวให้ได้เร็วที่สุดค่ะ